สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด

เยอะ Merry Christmas ด้วยนะคะ นี่ไง กลมกลืนจนดูไม่ออกเลยอะ แองจี้ไปไหนอะ
ทำไมต้องฉีดน้ำด้วยอะ แล้วคุณ แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ
โอเค แอลกอฮอล์นะคะ ใช่ อ๋อชุดที่นางซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ค่ะเพราะว่าต้องพ่นแอลกอฮอล์นะคะ พอเสร็จแล้วขอเลยได้ไหมอันเนี้ยชุดเนี้ย
เอาเอาไปไหนคะ อยากจะไปใส่หน่อย นะคะวันนี้คริสต์มาสคุณแม่ต้อง
แต่ต้องรักษานะคะ social distance
เนาะ แต่แล้ววันนี้ฉากเรามีลูกโป่งลูกโป่งอะไรเต็มที่เลยอะ นี่ค่ะต้องต้องทำความสะอาดก่อนแม่ อ่าโอเคค่ะพร้อม
จบจบแสดงเสร็จยังลูก เอาอวยพรหน่อย แสดงเสร็จแล้วครับ
วันนี้วันคริสต์มาสแองจี้เป็นตัวแทนอวยพร คุณแม่ตกลงวันคริสต์มาสเป็นวันวันเดียวกับ
วันเกิดพี่เอเหรอวันเกิดเอสุปชัยวันเกิดพี่ชอตวันเกิดพี่เอ
เออ อะคุณแม่สักนิดนึงคุณแม่ชุดคุณแม่สวยมาก

มีสักนิดนึงแต่วันนี้ยอดโควิด
ภายในประเทศเนี่ยเป็นเลขสองหลักนะคุณหนุ่ม
ใช่สิ คุณดู คุณคุณ สามสิบเจ็ดคนหนุ่มดูอะไร ก็มันก็ต้องเป็นแบบห้อยๆอย่างนี้แบบ ดูเพชร
ต้นคริสต์มัสมันก็ต้องห้อยอย่างเงี้ยเนาะอืมนะครับแต่ที่แปลกสุดวันนี้ครั้งที่แล้วเราบอกว่า
เด็กเด็กเจ็ดเดือนติดใช่ไหมล่ะ วันนี้เขามีรายงานมาล่าสุดเนี่ย ใช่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
นะครับแล้วก็ จำนวนเลขณตอนเช้ากับตอนนี้มันก็มีเพิ่มขึ้นมาพอสมควรแล้ว
ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติใครติดตามรายงานของสบคนะครับในแพทย์วิทวีสินวิศนุโยธินเนี่ย
เขารายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะวันนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดเพิ่มเป็นแปดสิบเอ็ดคนฮะ
แปดสิบเอ็ดคนเพราะฉะนั้นณวันนี้ ยอดผู้ป่วยสะสมของเราจะ หกพัน แล้วเนาะ ห้าพันเก้าร้อยสิบ คน
แต่เราหายไปแล้วเนี่ยกว่าครึ่งแล้วนะ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ คนยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม คน
ผู้เสียชีวิตยังโชคดีว่าเราไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเพราะฉะนั้นยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็ยังคงที่อยู่หกสิบคน
แต่คราวนี้เขาก็จะเลยมาแบ่ง เราจะไม่ค่อยได้ยินว่าแรงงานต่างด้าวแรงงานเพราะแรงงานต่างด้าวตอนนี้โดนกักบริเวณหมดเลย
ก็คือเมื่อกี้ที่คุณดำบอกไปเนี่ยก็คือพวกแรงงานต่างด้าวเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคน หนึ่งพันสามร้อยแปด คนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะถูกกักอยู่ในอยู่ในอยู่ในหอพักของเขานะครับแล้วก็ยังมีแบบผู้ป่วยจากต่างประเทศต่างประเทศอะไรก็เดี๋ยวก็ต้องแยกกันไป
เราก็เนี่ยเราก็แยกกันนี้เอาแค่เฉพาะติดเชื้อในประเทศก่อนติดเชื้อในประเทศของเราเมื่อวานนี้สามสิบเจ็ดคนนะครับ
ทั้งหมดมันก็เป็นที่ว่าเรารู้ที่มาที่ไปว่าไอ้สามสิบเจ็ดคนเนี่ยส่วนใหญ่เชื่อมโยงมาจากเคสสมุทรสาครหมดเลย นะครับ ค่ะ
แล้วก็ยี่สิบถึงยี่สิบไม่ใช่สิยี่สิบหกคนเนี่ยเชื่อมโยงหมดเลยรอสอบสวนโรคอีกสิบเอ็ดคน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าสมุทรสาครเนี่ยมีคนติดมายี่สิบหกคนนั่นก็คือเชื่อมโยงกันหมด
แล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยคัดกรองโดยเชิงลุกเนี่ยอีกสามสิบห้าคน
ขณะเดียวกันวันนี้นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะเป็นประธานพิธีเปิดโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ใจตำรวจไทยแด่ประชาชน
นายกก็บอกอย่างนี้ฮะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้สิ่งที่นายกจะขอคือขอความร่วมมือประชาชน
ให้ปฏิบัติอยู่ในกรอบของกฎหมายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งด้านจราจรแล้วก็การ
แต่ต้องโปร่งใสสุจริตและเป็นธรรม
ก็อยากจะอวยพรให้ประเทศชาติเนี่ยมีความสงบสุขนะ
แล้วก็ขอให้คนไทยเนี่ยมีความสุขมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ส่วนตัวหวังว่าประเทศชาติจะมีการพัฒนายิ่งขึ้นไป
โดยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้มีการวางโครงสร้างพื้นฐานต่างนะฮะ
แล้วก็มีความคืบหน้าไปแล้วหลายโครงการ
รวมทั้งจะพยายามสร้างความเท่าเทียมให้กับคนทุกกลุ่ม
ซึ่งถ้าผมขอของขวัญจากท่านได้ก็คงจะขอให้ทุกคนร่วมมือกัน
แล้วก็ศึกษาว่ารัฐบาลเนี่ยทำอะไรอยู่
นายก็บอกว่าเนี่ยถ้าผมอยากจะขอของขวัญจากคนไทยได้เนี่ย
ก็ขอให้ทุกคนร่วมมือกันนะชั่วฝ่าวิกฤตทุกอย่างไป
แล้วก็ช่วยศึกษาหน่อยว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
รัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาความยากจน
สิ่งที่แก้ได้ง่ายที่สุดคือแก้ที่ตัวเราเอง
พอรัฐบาลช่วยมันก็จะสำเร็จทุกอย่างนายกก็ฝากมาอย่างนี้
แต่ขนาดเดียวกันนะวันนี้ถ้าสมมุติเราดูแล้วเนี่ยนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานวันนี้มีเรื่องที่ค่อนข้างจะตกใจกันพอสมควร
ในธรรมเนียบรัฐบาล ที่บอกว่ามีการตรวจออกมา อืม
แล้วผลเป็นบวกเป็นบวกหกคนนะฮะ
ซึ่งอันนี้มันก็คือรอการยืนยันใช่ไหม
รอการยืนยันณวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาล
มาทำการตรวจโควิดสิบเก้าแบบชุดทดสอบแบบรวดเร็วอะพี่หนุ่ม
ไม่ใช่แบบแบบรวดเร็วอะกับข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
วันนี้ในธรรมเนียบรัฐบาลเขาวันนี้เขาตรวจสามร้อยห้าสิบคน
ปรากฏว่าพบหกคนเนี่ยมีผลเป็นบวก

แต่อย่าเพิ่งตกใจ
เพราะว่าอาจจะต้องมีการตรวจซ้ำนะฮะ
เพื่อหาความแม่นยำโดยการหาเชื้อจากโพรงจมูกและคอ
ถึงจะมีผลชัดว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้มันก็เป็นที่แบบว่า
ที่พูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์พอสมควรนะครับ
ว่าเฮ้ยมันก็มีคน

ถ้ามีอีกเนี่ยมันก็น่าคิดกันพอสมควร
จังหวัดที่วันนี้เราติดกันไปทั้งหมดแล้ว

รวมแล้วสามสิบเอ็ดจังหวัด

อย่างที่บอกว่ามันก็กระจัดกระจายกันไป

อย่างเมื่อวานนี้เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวหกคนนะฮะ

กระบี่เพิ่มเป็นห้านนทบุรีเมื่อวานเพิ่มเป็น
สามสมุทรปาการเพิ่มเป็นสามชัยภูมิเพิ่มเป็นสอง

นครปฐม๑ราชบุรี๑
แต่ก็ยังมีการรอสอบสวนอีกประมาณแปดคน

มันเกิดขึ้นในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็ต้องติดตามกัน
พอสมควรอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการรายงานบอกว่า

ตลาดอ่อนนุษย์ก็เพิ่มมาอีกสองคนแล้ว

มันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยอย่างนี้
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะ

ตอนนี้ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ใส่เอาไว้ ซึ่ง

ผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครอะ
เขาออกแถลงข่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ซึ่งวันนี้เราต้องยอมรับว่าโควิดเนี่ย
มันเริ่มจากตลาดกุ้งมันเริ่มจากตลาดกุ้งทั้งหมด
วันนี้เขาก็ดำเนินการเชิงลุก
ไปการตรวจของแรงงานต่างด้าวณตอนนี้นะฮะประเทศไทยเราตรวจแรงงานต่างด้าว
ไปแล้ว เก้าพัน คน เก้าพัน คนเราเจอผู้ติดเชื้อรวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คน
ถ้านับจริงแล้วมันเกินสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกินสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ผู้ว่าเขาก็ระบุด้วยขนาดเนี้ย
เราจำเป็นจะต้องตั้งศูนย์กักกันโรคขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมแล้วก็หลังจากนี้ผู้ว่าก็บอกว่าเอาละ
เมื่อมันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็คนพม่าเขาอยู่กันเป็นแบบเป็นเป็นตึกอะเนาะเป็นเป็นแฟลตเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่ด้วยกันหมดเลย โอกาสที่มันจะติดต่อติดเชื้อกันเนี่ยก็ยะก็ก็ง่ายอะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ เป็นหอพัก
ผู้ว่าแผนบูรณาการของผู้ว่าเนี่ยเขาก็จะต้องตั้งศูนย์กักกันโรคขึ้นมาก่อนแล้วก็ควบคุมแยกกลุ่มผู้ติดเชื้อ
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจากทุกคนนะฮะให้ช่วยกันดูแลกลุ่มแรงงานต่างด้าวซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติของคนไทยนี่แหละณขณะนี้เนาะ
ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดแล้วก็คนคงจะแบบว่าติดตามโควิดกันอย่างใกล้ชิด
เมื่อวานนี้ ที่พี่หนุ่มมีการนำเสนอข่าวไปว่าเขามีคนแบบนายจ้างเอาแรงงานไปทิ้งไว้แถว บางพลีใช่ไหมคะผลตรวจออกมาตอนนี้ก็โอเคพวกนั้นไม่ได้มีใครติด จริง ๆอืม
แต่ก็อยู่ในสถานกักกันตอนนี้ต้องกักตัวไว้อีกสิบสี่วันเนาะ
โอเคแล้วพี่หนุ่มกินกุ้งแล้วกินอะไรต่อไปคะ

แต่วันนี้ตอนเย็นเมื่อกี้อัปเดตข่าวเขาบอกว่ามีร้านหนึ่งให้พี่หนุ่มกินฟรีตลอดปีนะ

เขาบอกฝากแจ้งคุณหนุ่มกัญชัยด้วยว่าถ้าเกิดไปสมุทรสาครไปกินร้านผมได้ฟรีตลอดปี
วันนี้เดี๋ยวที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็จะมีกินกุ้งโชว์แล้วกินอาหารทะเลโชว์แล้วเพื่อช่วย พี่หนุ่มพาหนูไปด้วยได้ไหม

ตัวเลขล่าสุดไม่ใช่พันสามแล้วนะฮะตัวเลขล่าสุดณตอนนี้เข้ามาที่สมุทรสาครหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เนาะ อืม นะครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็โรงเรียนสารศาสตร์นะครับไปพบว่ามีครูคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายนักเรียนเด็กป หนึ่ง เอาเทปกาวเนี่ยนะฮะปิดปากไว้แบบนี้แล้วก็ไปทุบหลังด้วย
นำเอาใบรับรองแพทย์เข้าไปร้องเรียนกับสื่อมวลชน
หลังลูกชายวัยหกขวบครับเรียนอยู่ชั้นปหนึ่งทับห้านะฮะ
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรปราการ ไปถูกนางสาวสิริประภาซ่าอิน
เป็นครูประจำชั้นนะฮะลงโทษครับด้วยการนำเทปกาวเนี่ยมาปิดปากไว้
แล้วก็ใช้มือนั้นทุบที่หลังของลูกชายจนลูกชายนั้นเกิดการระคายเคือง
บริเวณผิวหนังบริเวณปากเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นผื่นขึ้นมาอักเสบด้วย
มีการลงโทษนะฮะโดยการให้อั้นปัสสาวะจนกว่าจะหมดชั่วโมงเรียนด้วย
นางสาวกนกการเปิดเผยนะครับว่าที่ให้ลูกชายไปเรียนโรงเรียนดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากเชื่อถือในชื่อเสียง หลังจากที่มีข่าวครูในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะฮะทำร้ายร่างกายขอโทษนะแต่เป็นอีกสาขาหนึ่งนะชื่อเดียวกันอีกสาขาหนึ่งนะครับคนละสาขากันนะฮะไปทำร้ายทำร้ายร่างกายเด็กที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับ อืม
ก็เกิดความกังวลใจครับอยากให้ลูกนั้นย้ายโรงเรียนนะฮะไปเรียนที่อื่น
แต่สามีตนเองเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในบุคลากรของโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ต่อมาลูกชายเริ่มมีอาการแปลกๆนอนภาวะเรียกหาแม่ในช่วงตอนกลางคืน
จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดธันวาคมครับหลังเลิกเรียนเห็นผื่นขึ้นที่ปากของลูกชาย
ก็เลยสอบถามว่าไปโดนอะไรมาลูก ปรากฏลูกบอกว่าครูถูกครูประจำชั้นเนี่ยลงโทษ
เอาเทปกาวเนี่ยมาปิดปากเอาไว้แล้วก็ใช้มือเนี่ยทุบไปที่หลังด้วยแม่
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเธอก็เลยไปแจ้งความนะฮะไปร้องเรียนที่ฝ่ายธุรการของโรงเรียน
แต่ว่าตอนแรกครูปฏิเสธนะครับว่าครูนั้นไม่ได้ทำ
ต่อมาวันที่สิบเก้าครับพาลูกชายไปพบแพทย์
แพทย์ก็วินิจฉัยบอกว่า แน่นอนคือผิวหนังของริมฝีปากอักเสบแบบนี้
นะ เนื่องจากจะต้องมีแบบสิ่งสัมผัสแน่ๆต้องต้องน่าจะเป็นการแพ้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็เลยเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยไปแจ้งทางโรงเรียนปรากฏว่าครูประจำชั้นคนนั้นยอมรับนะฮะว่าทำจริง
คือเอาเทปกาวเนี่ยมาปิดปากลูกชายจริงนะครับ
ตนเองก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะครับซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ติดต่อทางโรงเรียน
ให้พาครูที่ก่อเหตุเนี่ยมาให้ปากคำโดยโรงเรียนเสนอค่าเยียวยาตอนแรกนะฮะหนึ่งหมื่นบาท
แต่ตนเองคิดว่าเงินจำนวนนี้ไม่สามารถชดเชยกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ขอรับไว้นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญยืนยันนะครับจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดด้วย
เบื้องต้นครับตนเองได้พูดคุยกับผู้ปกครองรายอื่นนะฮะที่ลูกนั้นเรียนห้องเดียวกับลูกชาย
ก็ทราบว่าครูคนนี้นะคนเดียวกันเนี่ยนะครับเคยไล่เด็กออกจากห้องเรียนแล้วก็ให้อั้นฉี่
แล้วก็ชอบถือเทปกาวในครูเด็กซึ่งตอนนี้ครูที่ก่อเหตุถูกพักงานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ลงบันทึกเอาไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจา
ถ้าเกิดว่าเจรจากันไม่ได้เนี่ยผู้เสียหายนะครับก็ ถ้าไม่ยอมเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินคดี

ลูกของแม่ทุกคนประมาณสิบท่านนะคะคุณแม่ถามหมดเลยไลน์ไปหาหมดเลยส่วนตัว
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องโดนเทปกาวปิดปากจริงๆเป็นเวลาสองนาทีตามที่ครูที่ถูกทำร้ายได้แจ้งมา
แต่คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าสองนาทีจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมากกว่านั้น
มันเป็นเทปกาวแบบหนาค่ะปิดปากน้อง

สาเหตุเพราะว่าแค่ซ้อมเต้นอยู่เพื่อจะแสดงวันที่สิบแปด

ครูเลยมีอาการไม่พอใจ
ก็เลยนำเทปกาวมาปิดปากน้องค่ะ
ทางโรงเรียนแจ้งมาว่าขอเสนอ
ฝ่ายฝ่ายสอบสวนโรงเรียนแจ้งมาว่าเขาเสนอเงินเยียวยา
แต่เงินเยียวยามูลค่าแค่นั้นน่ะ

การรักษาโรคจิตแพทย์ชนิดนี้ที่น้องเป็น

ครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายหมื่นกว่าบาทค่ะ อืม
นี่แหละฮะคือตัวเด็กเองเนี่ยก็เหมือนแบบมีสภาวะทางจิตเลย
เพราะว่าคือจะกลัวนะครับ
ไม่กล้าพูดเพราะว่าเพื่อนเนี่ยหัวเราะเยาะ
เวลาที่แบบน้องถูกปิดปากคาดปากอย่างเงี้

คือเด็กก็ไม่รู้ก็เห็นก็หัวเราะอะไรอย่างนี้
ส่วนคนที่โดนเนี่ยน้องที่โดนเนี่ยเขาก็รู้สึกไง
ว่าโอ้โหเขาโดนโดนเพื่อนขำอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยกลายเป็นคนแบบเงียบขึมไปอะไรอย่างเงี้ย
ทางจิตแล้วก็นอนกลางคืนก็ภาวะ

คุณแม่ถึงบอกว่าต้องพาไปหาหมอค่ารักษา

ความผิดปกติของลูกมีอะไรผิดปกติ

ถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้อีก

เรายังไม่มั่นใจเลยว่าพี่เลี้ยงเขาจะเลี้ยงยังไง

แต่มันโรงเรียนชื่อเดิมอะพี่มันก็

เพราะเขามีหลายสาขาด้วยหรือเปล่า

แต่ในเมื่อเราจ่ายเงินให้ลูกไปเรียนแล้ว
ก็ต้องได้รับการดูแลมาตรฐานเท่าเทียมกันสิคะ
อืมคือผมว่ามันต้องเริ่มจากการที่ตอนที่รับเข้ามา
มันต้องมีการคัดกรองให้ดี
มีการทดสอบสภาวะจิตนะครับ
เพราะว่าครูที่จะมาสอนเด็กนี่ไม่ใช่ง่าย

เพราะเด็กเนี่ยไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่หรือเด็กที่โตแล้วนะ

คือเด็กเนี่ยเขาจะไม่ฟังเขาจะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
พอถึงเวลาเสร็จมันต้องมีเหมือนกับ

เอ่อเอ่อวิธีการอะ

กับเด็กหรือสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นแบบต้องเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญอะผมว่า

แต่สุดท้ายแล้วไปเอาใครก็ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออคือไม่ใช่ศักดิ์แต่เอาเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เอาไปกอหินปูนที่ฟันก่อนคงไม่ใช่ไง ถูก
ก็ถูกอันนั้นก็ถูกนะคะ

ตอนนี้รัฐบาลเขาก็มีการถกกันถึงเรื่อง
วันหยุดพิเศษในปีหน้านะคะ

ซึ่งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยถึงแผนกำหนดวันหยุดว่า

ควรจะมีวันหยุดพิเศษในปี สองพันห้าร้อย

ไม่ใช่เป็นวันหยุดปกติด้วยนะคะ

ที่สำคัญควรจะมีการบอกกล่าวล่วงหน้า

ทั้งนี้ยังไม่แน่ใจว่าการกำหนดในช่วงเวลานี้

เพียงแต่อยากจะกระตุ้นให้มีวันหยุดพิเศษ

ในขณะเดียวกันยังมีประเด็นที่ค้างกันมาอยู่
นานแล้วแหละที่เขาอยากจะนำเสนอ
ก็คือการกำหนดวันหยุดประจำภาค

คืออันนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องนี้นะคะ

ที่เราหยุดกันตรงกันทุกวันทั่วประเทศ

ประชาชนในแต่ละภาคมีการเสนอมานานแล้ว
โดยภาคอื่นที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องหยุด

อาทิเช่นวันหยุดพิเศษของประชาชน

เทศกาลงานเดือนสิบประสาทเดือนสิบนะคะ
ที่เป็นเรื่องของทางภาคใต้เหมือนกัน
ในส่วนของทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเอง
ก็เคยมีการเสนอวันหยุดประจำภาคเช่นกัน

อันนี้จะสรุปที่อะไรก็คือเน้นประเพณี
ของเขาถูกต้องไหมล่ะก็เอาประเพณีมาเป็นโจทย์
ว่าโอเคอย่างช่วงเข้าพรรษาอย่างนี้
ชาวอีสานอาจจะต้องเข้าวัดเข้าวา

บางคนเขาก็จะกลับไปช่วงนั้นกันเยอะอยู่แล้ว
อย่างภาคเหนือเขาต้องหยุดวันอะไรแองจี้ช่วงส่งใหญ่อะ
ส่วนมากก็จะเป็นเน้นวันรอยกระทง

เพราะทุกวันนี้รอยกระทงไม่ได้หยุดนะคุณแม่
ก็อย่างรอยกระทงกับยี่เป็งคือมันก็
คือไปลอยกระทงเฉยแต่ไม่ได้เป็นวันหยุด อ่าอย่างภาค เหนือคนจะได้ หยุดเพราะว่าเป็น กิจกรรมมา สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำบุญอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่จริงๆทางเหนือสำคัญใช่ไหม อืมนะ

ใช่เร็วมากพี่ปีนี้ผ่านไปเร็วมากจริง ปีนึงเพราะว่าจำได้เลย
ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงนี้ยังแบบเรายังแบบ เสร็จปุ๊บพอข้ามมาช่วง มกรา พอมาเข้ากุม คือคลื้นไปนู่นไปนี่กันอยู่เลย มกรา มาแล้วค่ะ
ภาปุ๊บเนี่ยผมจำได้เลยผมเริ่มทำไอ้โควิดเนี่ย
แต่ตอนนั้นมันชื่อว่าโคโรนาเป็น
โรนาไวรัสเออเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือว่า
เขาเรียกว่าไวรัสอู่ฮั่น ตอนนั้นน่ะ ฉันไปฮ่องกงพอดีเลยช่วง

ตอนนั้นมันยังไม่ได้ระบาดอะไรมันระบาดแค่ตรงในอู่ฮั่น
ผมจำได้ว่าผมเองเนี่ยมีการโฟนอินหาเด็กนักเรียนที่ตอนนั้นเนี่ย
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอกลับมาได้ปุ๊บเนี่ยมันกระจายเลย
ก็ตอนนั้นที่ว่าให้เร็วเนอะเราแก่กันอีกแล้วเหรอเธอ

ที่บอกว่าไม่มีใครดูนั่นนี่หาซื้อของกินลำบากมาก
แต่เขาก็ต้องบอกดูว่ารอบสองคือเรารู้จักกับมันแล้วไง

เรารู้จักกับมันแล้วถามว่ามันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวนั่นแหละ

เพราะเรารู้จักกับมันเราก็ไม่ตื่นเต้นเหมือนตอนแรก

เราก็มีความจำเป็นต้องแบบใส่หน้ากากอนามัยทำอะไรให้มันแบบ
อย่าไปอย่าไป อย่าไปเขาเรียกอย่าไปกาดตกอะ

สาวโดนสุนัขสิบตัวรุมกัด
อืม โหดมาก

พี่หนุ่ม ข่าวพี่ข่าวพี่ หนุ่ม
เลยล่ะด้วยข่าวเธอเชิญครับ

นหมดหมดเบรกหนึ่งแล้วเบรกสองเธอต้องคึกคืน

เราต้องเอาสู้กับคนอื่นเขาให้ได้
ฝูงหมาจรจัดลุมขย่ำเจ็บหนักแผลเวอะอาการสาหัส

เดลิเมลครับเขามีการรายงานนะฮะ
บอกว่ามีเหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้นในประเทศรัสเซีย

ช่างทำเล็บสาววัยยี่สิบปีไปถูกหมาจรจัดกว่าสิบตัวรุมกัด

ระหว่างที่เธอนั้นกำลังเดินทางไปที่คลินิกนะครับ

ทำให้รับบาดเจ็บสาหัสเสื้อผ้าผิวหนังถูกฉีกขาดจนกระทั่ง

บอกว่าถูกฉีกจนกระทั่ง
เห็นลูกตาเปิดเป็นลูกตาเลยยากที่จะระบุตัวตนได้เลยอะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะระหว่างที่ ทัศยนาหรือว่าธัญญา
กำลังเดินอยู่ในเมืองอูลานูเดย์
ในสถานรัฐบูเรียเตียของรัสเซีย
เนี่ยนะฮะเขาบอกไปถูกกลุ่มสุนัขเนี่ยรุมทำร้าย

ท่ามกลางอุณหภูมิตรงนั้นยี่สิบสององศาเซลเซียส
ลบยี่สิบสององศาขอโทษนะฮะลบยี่สิบสององศาเซลเซียส
เธอบาดเจ็บสาหัสนะฮะใบหน้าลำตัวแขนขา

ซึ่งเป็นหญิงที่อาศัยอยู่แถวนั้นได้ยินเสียงร้อง

พร้อมกับคว้าท่อนไม้วิ่งไปไล่สุนัข
วจมาถึงที่เกิดเหตุสุนัขกลุ่มนี้ก็ยังมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะฮะตัวหนึ่งเนี่ยโดดพุ่งไปจนกระทั่งสุดท้ายตำรวจยิงตายเลย เนี่ยนะฮะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยิงสุนัขจรจัดที่เหลือในเวลาต่อมาครับทางด้านดรอิกเกอร์สปาร์ค เป็นหัวหน้าทีมแพทย์ของโรงพยาบาลอืม อืม

มีการตกเลือดร่วมกับอาการเจ็บปวดจนช็อก

ก็จะมาดูเรื่องของขากันไกลแล้วก็ใบหน้า
คือบอกหน้าเนี่ยพังไปเลยจำหน้าไม่ได้เลย
เละหมดฉีกตรงนี้ฉีกตรงนี้ฉีกมา

ดูดิหมากัด
ฉันเคยไปเนปานกับเนี่ยไปกับตั๊กแถลงไงเธอ
มันก็อากาศดีกระเทยก็ออกมาเดินนะ

ที่มันเป็นแบบที่ลกล้างเนี่ย

แต่มันก็คงไม่ดุเท่านี้เนาะ

อันนี้ก็เป็นข่าวจากต่างประเทศเหมือนกันค่ะ
ควีนอลิซาเบสก็มีการอวยพรคริสต์มัส

ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอค่ะ
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบ็ดที่สอง

รวมถึงโชว์สเต็ปเต้นเพลงดังว่า

ไม่ใช่แค่ควีนอลิซาเบสพระองค์จริงด้วยนะคะ

ไม่สามารถเฉลิมฉลองได้เหมือนปีก่อน

นักแสดงหญิงที่รับบทเป็นควีนอลิซาเบธเนี่ยนะคะ

ข้าพเจ้าไม่เคยได้พูดอย่างตรงไปตรงมาจากใจ
ที่ให้โอกาสข้าพเจ้าได้กล่าวอะไรก็ตามที่อยากจะพูด
โดยไม่มีใครยัดเยียดให้ข้าพเจ้าพูด
โดยปี สองพันยี่สิบ เป็นปีแห่งความท้าทายสำหรับเราทุกคน
สิ่งหนึ่งที่ประคับประคองไว้ด้วยกันก็คือครอบครัวของเรา
นี่คือสาเหตุว่าทำไมข้าพเจ้าถึงโศกเศร้ากับการจากลาของแฮร์รี่แล้วก็เมแก
ก็คือท่านก็เหมือนกับระบายความในใจด้วย

นะฮะอ้าวอีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้เป็นเรื่องกลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันอย่างมาก ในโลกออนไลน์เนี่ยหลังจาก เฟซบุ๊ก เฮ้ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์ได้เผยแพร่ภาพทางเท้าในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีอืม
ถึงบ้านเอื้ออาทรเนี่ยซึ่งเส้นทางดังกล่าวเนี่ยมีการทาสีแล้วก็วาดสัญลักษณ์เลนทางทุกวันมันจะมีเลนมอเตอร์ไซค์ถูกต้องป่ะ
มันจะมีเลนมอเตอร์ไซค์เลนจักรยานซึ่งเขาจะวาดเอาไว้
อันนี้เขาก็วาดเอาไว้เป็นเลนมอเตอร์ไซค์นะครับบนทางเท้า
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีเลนมอเตอร์ไซค์กันอย่างนี้แล้วเหรอ ขึ้น
ติเราจะเห็นแต่เลนจักรยานถูกต้องไหมถ้ากรุงเทพมันจะมีเลนจักรยาน
กลายเป็นว่าอ้าวนี่ไงเป็นเลนมอเตอร์ไซค์ก็เลยคนพูดกันว่าอ๋อ
เดี๋ยวนี้เราพัฒนาการไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอ?

ก็คือลงแล้วมันขึ้นขึ้นเนินอีกอันหนึ่งต่อเมื่อกี้

ใช่เหรอ แต่มันก็อยู่บน แต่มันก็เป็นช่วงช่วงช่วงไงเธอ
จะว่ายังไงอะ คุณแม่สมมุติถ้าเกิดขับตามเลนนี่นะสีฟ้าไปแล้วทางเข้าร้านเขาทำไงอะ
เนี่ยลงแล้วก็ข้ามแล้วขึ้นใหม่ ก็ข้ามใหม่ไง

มันทำได้ นครชัยศรีฝั่งเข้ากรุงเทพด้วย
หลังจากโพสต์ดังกล่าวนะถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะพอสมควร
ระบุว่าคนที่มีอำนาจอนุมัติให้สร้างได้ยังไง
ดูแล้วมันน่าจะสร้างเพื่อไม่ให้วิ่งย้อนสอนบนถนนหรือเปล่า
เป็นไปได้คือไม่นึกออกมารถมอเตอร์ไซค์ชอบย้อนสอน
อันนี้อาจจะสร้างเพื่อแบบไม่ให้ย้อนสอนในถนนหรือเปล่า

นุ่น ไปกันใหญ่ละ นะแต่มาให้วิ่งย้อนสอนเนี่ยบนทางเท้าแทนเป็นการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ถูกป่ะเพราะมอเตอร์ไซค์มันชอบย้อนสอนกันอยู่แล้ว
แล้วก็มอเตอร์ไซค์มันคือความเร่งด่วน แต่เมื่อกี้ถ้ามันตีเส้นไปขนาดเราควร
แล้วทางเท้าอยู่ไหนฟุตบาทอะ นั่นไงเขาแบ่งไว้ให้แล้วไง
อ้าวก็เดินตรงนั้นก็โดนรถมอไซค์ชนสิคุณแม่ ไม่ได้อยู่ดี
ต่อมาก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุว่า
ลองไปทดสอบขี่มอเตอร์ไซค์บนทางดังกล่าวมาแล้ว
บอกเลยว่าเด้งเป็นจิงโจ้เลย
เด้งเป็นจริงจนสงสารโชคอะ เขาคงไม่ได้ให้วิ่งหรือเปล่า
เขาอาจจะไปทำไปเตือนว่าอย่าวิ่งหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ไม่รู้อะ อะก็มีคนไปลองมาแล้วนี่ไง เนี่ยดูดิ
เขาบอกว่าแถมขาขึ้นขาลงเนี่ยมีฝาท่ออีกต่างหาก
คาดว่าจะทำเหมือนพื้นที่พุทธมนตรสายสี่
แต่ทางตรงนั้นมันเป็นทางเรียบเสมอกัน

เพราะมันทางมันไม่เรียบเสมอกันมันมีอย่างนี้ไหมมันมี

แต่มันคือทุกอย่างตอนนั้นที่พุทธมนตรสายสี่

เรียบหมดเลยแล้วก็อันนี้มันไม่เรียบ

ยิ่งกว่าออกกำลังกายฟิตเนสอีก

อันนี้ขับไม่ดีคือถังขยะยังเกยเข้าไปในเลน

มันก็ไม่ได้ตามกฎหมายที่เขาให้ทำอย่างนี้หรือเปล่าไง
ซึ่งเขาบอกว่าขณะที่บางคอมเมนต์ระบุว่า
เป็นคนในพื้นที่นี่แหละการทำทางแบบนี้ดีแล้ว
เขาบอกเขาเป็นคนในพื้นที่นครชัยศรีเขาบอกการทำทางแบบนี้ดีแล้ว

เป็นทางรัฐที่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับรถไกลถึงสี่กิโลเมตร

ที่ผ่านมาก็มีคนเสี่ยงตายในการกลับรถกันเยอะพอสมควร
เสียชีวิตมาแล้วหลายต่อหลายศพ
มาดูสถานที่จริงก่อนแล้วค่อยด่า
ค่ะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะไม่ได้สนับสนุนให้ทำผิดกฎหมายจราจรนะ
แต่อยากให้มาดูความจริงอยากให้มาลองดูว่า
เฮ้ยมาถามคนในพื้นที่กันก่อนว่า
ที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็มีคำตอบเขาว่าทำไมต้องทำอย่างนี้
เพราะการกลับรถเนี่ยมันจะต้องตรงไปอีกประมาณสักสี่กิโลน้องมันไกล

แล้วก็มีคนตายแล้วอันนี้อาจจะเป็นการแก้ปัญหาหรือเปล่า

ใช่ไหมตรงนั้นแหละถูกกลับในเลนเดียวกันไปกลับทางเดียวกัน
อะไปนะครับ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

อาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันแล้วก็แมนแมทจิเชียนนะคะแล้วก็หมอปอน
นางฟ้าเลขลิขิตราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกเบอร์เลยค่ะ
ไม่อัพราคาจนโอเวอร์เกินไปได้เบอร์สวยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายแพงด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่เลือกเลขที่ชอบได้อย่างเดียวนะฮะแต่เลือกได้ว่าเฮ้ยไม่อยากได้เลขอะไร
อย่างเลขศูนย์อย่างนี้ขอบอกเลยเลขศูนย์ตามกับแปดเนี่ยคุณอย่าใช้มันป่วยนะ
หรือเวลาเลือกเบอร์มงคลอย่างนี้ก็ต้องดูผลรวมถูกต้องไหมไม่ใช่ดูแค่เลข
มันจะต้องดูผลรวมต่างในเว็บเนี่ยเขาจะเลิกฟิลเตอร์จากผลรวมตามหมวดเบอร์ไว้ได้ด้วยนะฮะ
อยากได้เบอร์หงทุกวันนี้เขาชอบอะไรเบอร์หงเบอร์มังกรกันเนี่ย
บางทีอายุเราเยอะแล้วอย่างนี้ก็เกี่ยวกับสุขภาพก็มีเลขเสริมสุขภาพ
อย่างบางคนบอกการงานของเราทุกวันนี้มันเหนื่อยเหลือเกินยากเหลือเกินจะเอาเบอร์ช่วย
ก็มีเบอร์การงานการเงินก็มีเบอร์ความรักก็มี
ถูกต้องนะครับซื้อซิมทางออนไลน์ได้เลยฮะง่ายสะดวกนะครับ
ลงทะเบียนด้วยตัวเองไม่เสี่ยงโควิดด้วยนะฮะ

ซึ่งเขามีให้เลยไม่ต้องบางทีเราไปดูว่ามันเหมาะกับเรา
จริงมีบทหมดเลยว่าเลขข้างไหนเหมาะกับเรา
ฉันเห็นคนไปเปลี่ยนเบอร์ครั้งล่าสุดนี้เม

สองหมื่นหนูไปซื้อเบอร์เมื่อไหร่สี่หมื่นโอ้โห
แล้วเดือนหน้าหนูจะกินอะไรกันลูก จริง อันนี้คือ ใช่สามเก้าเก้า
จบเลย อันนี้คุณเข้าไปดูเพื่อกันที่แบบว่าที่จริงแล้วเบอร์จริงแล้วมันแค่เจ็ดสิบกว่าบาทสาม
แต่อันนี้สามเก้าเก้ามันคุณสามารถจัดเซตเบอร์ของคุณเองได้
ถูกต้องไหมถ้าสมมุติจะเอาซิมการ์ดจริงมันไม่มีหรอก
ซิมการ์ดแสนสองแสนล้านสองล้านอะ ถูกไหม
อันนั้นอาจจะเลขสวย
เบอร์สวย อะไรอย่างนั้น เลขสวย
แต่บางทีมันก็ต่างกันนะเบอร์สวยแต่ไม่มงคลก็มี

ที่สวยที่ชอบแต่รวมกันแล้วไม่ดี
อย่างศูนย์แปดแปดศูนย์อย่างบางคนศูนย์แปดแปดศูนย์ยังไงใช้ไปก็ป่วย ใช่ไหม
แต่เชื่อไหมผมเป็นคนที่
แต่เบอร์เธอสวยหมดนะหนุ่ม ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมแต่ผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับ

มานานแล้วไงตั้งแต่ยังไม่มีเบอร์มงคลไง เออแต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวจะไปหาซื้อ

ก้อยเดินสายแก้ปีชงให้กับคุณตูน

ก็ถามว่าพี่ตูนจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนานแค่

วันที่ตูนเข้าก็คือตรงกับวันอะไรวะ ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ก็เท่ากับปีหน้าคือคุณตูนปีหน้าปีชงด้วยปีมะแม่
ปีมะแม่ก็คือปีมะแม่ชงร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกลักษณะราศีของเขาก็ตรงกับที่
ชนหมดเลยเหรอ เออชนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ถ้าสมมุติจะนับจริงๆแล้วก็
ไปหลายคนแล้วนะตอนเนี้ยนะครับ ปรากฏว่าไอ้หมอนรองกระดูกคอเนี่ยไปกดทับเส้นประสาท
ก้อยก็บอกว่าพี่ตั้งแต่หนูแต่งงานนะหนูแต่งงานเสร็จปุ๊บหนูไปวิ่งที่

กลับมาจากภูเก็ตหนูก็อยู่โรงพยาบาลยาวเลยจนถึงตอนนี้
นางก็ยังไม่มีเวลาแกะของขวัญยังไม่มีเวลาทำอะไรเลย
นางบอกว่านางอยู่โรงพยาบาลยาวตั้งแต่แบบงานแต่งงานเสร็จ
นางก็กะว่าฮานีมูลของนางคือไปวิ่ง

หลังจากที่กลับจากภูเก็ตปุ๊บก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ยยาวเลย
ล่าสุดเนี่ยก้อยก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองไปทำบุญไหว้พระ

ทางเราก็เดินสายไหว้พระทำบุญลงศพแก้ปีชงแทน
ขอวันนั้นก่อนหมอช้างดูให้นางไงหมอช้างดูให้ก้อยไง
ขอให้พระคุ้มครองนะคะรักและอยากให้หายไว
ไวนี่อืมนี่ไปที่เท้า

เวลาป่วยแล้วไปไหว้ที่นี่ดีมากนะ

ตรงโรงพยาบาลหรือเปล่าคะ ใช่ เราจำได้เมื่อก่อนเราทำเจะจำได้ไหม จำได้

ปึ๊กหลุดนะ ไม่หนูก็เคย
ตอนที่ ปึ๊กปึ๊กอะไรอะ อันนี้ไงฉันกับหนุ่มเป็นเป็นเป็นเทปประวัติศาสตร์ในชีวิต
คนนึงคือเหมือนกับเขาเสียคือคือเขา เขาตายไปแล้ว
คืออย่างนี้ที่บ้านบอกว่าตายไปแล้ว รูปเลิกงานศพจัดไว้ทุกอย่างเตรียมไว้หมดเลย
แม่ไปขอ แม่ไปขอแล้วตอนคืนแม่ก็ฝัน แม่ฝันก่อนว่าเนี่ยให้ไปขอ
ไปขอที่เท้าฮิรันพนาศูนย์ เท้าฮิรันพนาศูนย์เขาก็ไปขอปรากฏว่าเด็กฟื้นขึ้นมา

แต่ว่าคือคือนิ้วของน้องอะคือ
ระหว่างที่สัมภาษณ์เด็กก็กลับมาปุ๊บแม่เด็กก็ถามเนี่ยแม่ก็ถามกลับได้เขาบอกเนี่ย
เป็นคนไปรับเขามาใส่ชุดอะไรอย่างนี้ไปรับเข้ามา
แต่ในระหว่างสัมภาษณ์เมออกซีเย็นเด็กมันขาดไปแล้วอะ

คือนิ้วเขาอะเหมือนกับเหมือนเนื้อมันตายไปหมดแล้วอะนิ้วน้อง

ไม่รู้ว่าน้องก็ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอยากรู้จังเลย

นึกถึงว่าออกซิเจนมันไม่ได้เลี้ยงร่างกายแล้วนึกออกป่ะ

ในมุมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เพราะบางคนก็บอกว่าน้องอาจจะยังแบบไม่ได้

อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าโคม่าอะไรอย่างเงี้ยก็อีกมุมหนึ่งนะ
แต่เห็นทุกวันนี้ก็ที่สารของท่านก็เต็ม
คนเยอะใช่ไหมเท้าฮิรันพนาศูนย์อยู่ตรงโรงพยาบาลพระมงกุฎอะ

อีกอันหนึ่งเราไปดูบ้านของคุณลิซ่ากันสักนิดนึง
ยังไม่มีโอกาสเคยได้เห็นเลยนะคะบ้านของคุณลิซ่าที่เมืองไทย
เขาบอกว่าอลังการตาแตกมาก
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของแฟนคลับเลยนะทั่วโลกเลย
สำหรับลิซ่าที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี
ล่าสุดคุณแม่ของลิซ่าก็มีการเปิดบ้านต้อนรับเดียน่าฟริโป้
แล้วก็เพื่อนที่มาเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มัส
งานนี้ก็เรียกว่าทำเอาแฟนคลับหลายคน

เพราะว่าตกแต่งออกมาแบบเรียบหรูเป็นหินอ่อนเกือบทั้งหลังนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวบันได บริเวณรอบบ้านก็เต็มไปด้วย
ต้นไม้เรียกว่าน่าอยู่มาก

ไม่เขาก็อยู่ที่นู่นอันนี้คือบ้านเขาบ้านคุณแม่
เพื่อนที่ไปรู้จักกับน้องลิซ่าเขาก็ไปจัดคริสต์มาสให้แม่ โอ้ บ้านยาย เนี่ย

คงมีเป็นพันแล้วเนอะเนอะจริงนางคงมีเป็นพันล้านแล้วจริง
โอ้โหคุณแม่แบรนด์ต่างจริงแบรนด์แบบ
รี่แบรนด์ซีลงซีรีส์ต้องใช้นางหมดเลยอะ
จริงนางคงมีเป็นพันล้านขนาดแบบซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยยังมีเป็นร้อย
นับภาษาระดับนี้คงจะมีเป็นพันเนอะ
แต่ชอบรูปนางที่ลงรูปล่าสุดอะน่ารักมากเลยนะ
ที่ที่เหมือนกับเป็นผ้าพันคอแล้วเป็นตัวการ์ตูนอะ
ที่นางลงอะที่น้องลงอะน้องลงชอบมากเลยรูปนั้นอะ
นี่อันนี้เหรอพี่หนุ่ม อันนี้เหรอ ใช่ไหม อยู่ดีอย่างที่บอก อืม
พี่หนุ่มนี่ป่ะ ไม่ใช่อีกรูปนึง เออผม อืม น้องมันจะมีอีกสักกี่ปีที่แบบ
คนไทยจะไปดังได้ขนาดเนี้ยเนอะที่แบบดังสุดขนาดนี้
แบบติดจัสตินบีเบอร์ตามอะจัสตินบีเบอร์ตามไอจีอะ
แล้วแบบว่าดาราระดับฮอลลีวูดทั้งหลายตามไอจีนาง
มันจะมีอีกสักกี่คนวะ รูปนี้ผมชอบรูปนี้ เนี่ยอ๋อ ยอดไลค์ที่หกล้านว่ะหนุ่ม
ใช่ไงหกล้าน ยอดไลค์ที่เหลือหกล้านเม เนาะนางลงไอจีทีนางคงได้เงินเยอะๆแล้วเนาะ จริงอะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขอคุณไบร์ทแต่งงานแล้วนะครับ
ก็เผยเบื้องหลังสุดน่ารักนะครับแล้วก็ โมเมนต์ดีๆนะครับ
เนี่ยนะฮะเป็นการขอแต่งงานที่เซอร์ไพรส์คนทั้งประเทศเหมือนกันนะครับ
เมื่อคุณโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะขอคุณไบรท์แต่งงานกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะ
หลังคบดูใจกันมานานกว่าเก้าปีแล้วโดยน้องไบรท์เนี่ยก็เปิดเผย
ตนเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยทีมงานบอกแค่ว่าวันนี้จะมีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับคริสต์มาส
แล้วก็ปกติแล้ววันศุกร์เนี่ยจะต้องใส่เสื้อยืดของทางรายการนะครับวันนี้ทีมงานบอกไม่ต้องใส่
ให้แต่งสวยเลยซึ่งทุกปีเนี่ยโตจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
พอเดินเข้ามาก็เข้าใจว่าเออพูดเกี่ยวกับคริสต์มาสแต่ไปมาไม่ใช่
ขอบคุณที่อยู่ข้างมาตลอดยอมรับตอนนั้นหูอื้อมากเนี่ยนะฮะ
ขณะที่คุณโตก็บอกว่าได้ไปขอเวลากับทางรายการบอกขอเวลาสักห้านาทีก็พอนะ
เพราะรู้สึกเกรงใจมากที่ผ่านมาเนี่ยไบร์ทจะบอกอยู่เสมอว่า
แต่มาคิดดูแล้วนี่เป็นโอกาสที่เราจะทำให้เขา
อีกทั้งเรื่องเล่าเช้านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เจอกัน

ทางคุณไบท์บอกว่าอะไรนะบอกว่าแล้วคริสต์มาสก็จะไม่เหมือนเดิม
เออใช่เพราะวันนี้มันเป็นวันที่เขาจำแล้วว่านี่ขอแต่งงานยินดีด้วยนะคะ

พี่เมย์ก็แต่งแล้ว ใช่

เราไม่คุณแม่ทั้งดังอะออกมีหน้าจอทำงานด้วยตัวเอง ถึงเวลามันไม่มีหรอก
ขนาดคุณแม่ขนาดหนูนั่งอยู่ตรงนี้คนมาจีบหนูตั้งเยอะตั้งเย็น

กดทับเส้นประสาทลูกจริงนะลูกนะ

คุณแม่มดดำเยอะอย่างมีคนนึงนะเป็นทหารอากาศหล่อมากเดินเข้ามาหาหนูหนูตายแล้ว มาเข้ามาหาหนู ใครวะ
มาบอกว่ารู้จักคุณมดดำไหมครับ อ้าวหนูก็ต้องบล็อกคุณแม่สิ อุ้ยจริงเหรอ แล้วมันไม่ส่งมาล่ะ อ้าวทำไมหญิงยังไม่ส่งมาล่ะสารแหน่
ที่เวลามีเรื่องมีข่าวให้กูขึ้นศาลนี่ชอบจังเลย
แต่ทีเวลานี้ไม่ส่งมาล่ะงงง
คุณแม่มดดำเขาไม่ชอบคนในเครื่องแบบ อ๋อชอบสิ
ตอนนี้ไม่เลือกแล้วเธอสี่สิบ
ไม่เสียเงินเป็นพออ้าวเบรกกันสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเบลล่ารานีฮะ
แม่เซวานั่นไงคะ เซวาดีมากใช่ไหม ดีสิเธอ
เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากัน ไม่แล้วคุณแม่เป็นตัวไหนเนี่ย First Care.

มาจากไหนเนี่ยเสียงหนุ่มด้วยอะ

ควงคุณแม่ทำบุญงานวันเกิดแจกอาหารให้คุณชาวบ้านด้วย

ทำบุญวันเกิด
เพื่อความสิริมงคลที่วัดพระยาสุเรน อืม

ตอนนั้นที่แบบเบลล่าดังๆเอนั่งหงอยๆ
ทำอะไรคะโอ้ตายแล้วน้องเบลล่าดังดังทำไมคะเอ๊ะคะ
พี่ยังไม่ทันจะถอนทุนคืนเลยค่ะคุณน้องมด
นางแก้วไปก่อนแล้วนางจริงเนาะ
คุณเอสุภาชัยไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ไม่ต้องตายเร็ว

เอเนี่ยแล้วเป็นรูปของเอเนอะ
ใช่มีเวอร์ชั่นแต่งกับยังไม่แต่งอะไรอย่างนี้นะคะ

ที่ถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา อันนี้ก่อนแต่งใช่ไหม หลังแต่งปุ๊บโอ้ มันสวยเนาะ

มือคางขุดดินได้เลยเนี่ย

น่ารักรูปอย่างนี้ก็น่ารัก

แล้วก็ต้องตั้งสติกันให้ดีต้องดูแลตัวเองนั่นแหละอย่างที่บอก